คุณผู้ชมคะก็เมื่อคืนนี้หลายคนเนี่ยส่วนหนึ่งไปปาร์ตี้ อืม
เขาดาวกันจุดพลงจุดพลุกัน สนุกสนานกันนะคะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะไปสวดมนต์ข้ามปีกัน
ต้องบอกว่าในแต่ละปีที่ผ่านผ่านมาเนี่ย
จำนวนคนที่เขาหันไปสวดมนต์ข้ามปีกันเนี่ย
เยอะขึ้นเรื่อยเรื่อยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
ว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาในค่ำคืนข้ามปีเนี่ย
มีที่ไหนบ้างที่เขาจัดการสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็มีคนไปเข้าร่วมมากมายแค่ไหนค่ะ
ไปที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันก่อนเลยนะคะ
เป็นที่จัดงานสวดมนต์ข้ามปีถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วโลก
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ วิถีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวัง
พระพุทธรูปสำคัญมาจาก สิบสาม ประเทศ
อันเชิญมาจากภูฐาน กัมพูชา จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย อินเดีย
ลาว มองโกเลีย เมียนมา สิงคโปร์ ศรีลังกา เวียดนาม แล้วก็ไทยนะคะ
เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยประชาชนก็จะได้สักการะบูชาครบทุกรูป
ครบทุกองค์ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้เลย
ซึ่งหลังจากวันพรุ่งนี้ค่ะประชาชนก็ซึ่งหลังจากวันปีใหม่แล้วเนี่ยนะคะ
ประชาชนก็ยังสามารถเดินทางไปสักการะพระบรมศาลีริกธาตุ
และพระพุทธรูปได้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ไปจนถึงวันที่ หก มกราคมค่ะ
พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นประธานในพิธี
ร่วมสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ลั่นคล้องชัยรับปีใหม่ด้วยนะคะ
โดยมีประธานสงฆ์นำสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า
บทสันเสริญคุณพระรัตนไตรพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
ชยันโตเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยและประชาชนชาวไทย

สวดมนต์อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช
และถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ขณะเดียวกันก็ถือโอกาสเริ่มต้นปีใหม่แบบง่าย
ส่งท้ายปีวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ

เขาบอกว่าทำกันได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขใจเลยค่ะ ครับ
ต่อกันที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามนะครับ

จากเดิมนั้นปกติจะไม่เปิดให้เข้าแล้วก็จะปิด
แล้วก็จะเปิดเฉพาะช่วงที่เป็นวันสำคัญเท่านั้นนะครับ
โดยทางวัดได้แจกโปสการ์ดอำนวยพรปีใหม่เป็นสกสจากสมเด็จพระสังฆราช
และหนังสือสวดมนต์ให้กับพุทธศาสนิกชนที่ไปสวดมนต์ข้ามปีด้วยเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ส่วนที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกซึ่งเป็นวัดตามแนวทางพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ก็เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่พร้อมใจกันแต่งชุดขาว เข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติชาดก
จากนั้นก็มีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่วัดเบนจมบพิษดุสิตวนารามค่ะ
ประชาชนก็เดินทางไปร่วมพิธีเจริญชัยมงคลคาถาตามวิถีล้านนานะคะ
ซึ่งที่วัดเนี่ยมีการตกแต่งพื้นที่ด้วยศิลปะแบบล้านนา
โคมหลากสีที่แสดงถึงความสว่างความเจริญรุ่งเรืองและตุงเงินแบบล้านนา
โดยกิจกรรมส่งท้ายของที่นี่ก็คือการแจกสายสิญจน์สีแดง
พร้อมมุกห้าเม็ดจำนวน สองพัน เส้นให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมพิธีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับนอกจากในกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ